ช่วงนี้นะคะจะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็พี่แจ๊กกะรีนค่ะ

มีแต่ภาพน่ารักเต็มไปหมดเลยคุณพ่อคุณลูก
เรียกว่าวันนี้นะคะเป็นโมเมนต์นะคะแห่ง

เราได้เห็นคุณพ่อคุณลูกนะคะ
ในวงการบันเทิงดังหลายคู่จริงนะคะ
อย่างเมื่อสักครู่ที่เราเปิดรายการมาเนาะ

สมัยคุณพ่อยังอยู่
คุณพ่อคุณลูกอู๋เยอะมากจริงค่ะ
มาดูคนแรกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

คุณณเดชน์นะคะคูกิมิยะนั่นเอง

เรียกว่าเป็นทั้งคุณพ่อผู้ให้กำเนิดแล้วก็คุณพ่อที่เป็นคนดูแลจริงค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าฉายแววความหล่อมาตั้งแต่ยังเด็กอยู่เลย

ใช่ค่ะดูทรงอะไรอย่างนี้นะ
เสื้อขาวเป็นคุณพ่อที่ให้กำเนิด ใช่
คนนี้นะคะโอ้ได้โครงหล่อมาแบบเต็มเหมือนกันนะ
ส่วนคนซ้ายมือเมื่อกี้นะคะนี่หน้าตาคนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่คนนี้

ถูกต้องนะคะมาดูกันต่อค่ะ
ต้องบอกว่าคู่นี้นะคะเป็นปีแรกเลยค่ะ
ที่รับรู้ความรู้สึกการเป็นคุณพ่อแบบเต็มค่ะ
เพราะว่าลูกเพิ่งลืมตามมาดูโลกนะคะ

ด้านคุณพ่อเพชรจ้าค่ะวันนี้โอ้โหทำเอาบ่อน้ำตาเกือบแตกเลยค่ะ
ลูกชายตัวน้อยเนี่ยค่ะน้องไทก้านั่งวาดรูปการ์ด
ที่มีรูปของคุณพ่อเพชรจ้าคุณแม่นิวเคลียร์นะคะ
แล้วก็ตัวเองเนี่ยเอามาอวยพรคุณพ่อพร้อมกับก้มกราบไปที่เท้า
คุณผู้ชมคลิปนี้มันน่าเอ็นดูมากจริงๆนะคะไปชมเลยค่ะ

วันนี้วันอะไรนะ วันพ่อต้องทำไม
โอเคเอา เฮงรวยรวยเลี้ยงง่ายๆ
นี่เป็นยังไงคุณ

เช่นเดียวกับบ้านนี้คุณผู้ชมบ้านคุณภูริค่ะ
ตอนนี้ลูกสาวคนโตน้องริชาค่ะ

อวยพรเนื่องในวันพ่อแห่งชาติเช่นเดียวกันค่ะนี่ ให้ดูแล้วแล้วภาษาอังกฤษคล่องมากเลยเนาะ โอ้โหคุณ
แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตถึงพูดถึงอย่างมากนะคะต้องยกให้ภาพนี้คุณผู้ชม
ภาพครอบครัวแม่ชมพู่ อ่ามองผิวเผินเนี่ยนึกว่าพี่สายฟ้าถ่ายรูปกับยายหนิงกันอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ
พี่สายฟ้าชัดๆนี่ ใช่ดูดิ ใช่เหมือนกันเลยคุณผู้ชม ไม่ใช่นะคะ ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพของคุณแม่ชมพู่อารยาเขาไว้หน้าม้าเหมือนกันไง
อ๋อทรงเดียวกันเลยนะ ซึ่งเจ้าตัวตั้งใจโพสต์เนื่องในวันพ่อค่ะ ไม่ใช่พี่สายฟ้านะจ๊ะ
น็อตโอ้เนี่ยแอบนะ

คืออันนี้เป็นคลิปที่เขาเพิ่งลงไอจีเมื่อสักครู่เลยค่ะ
รักมากนะคะ เดี๋ยวจะเคาะประตูละ อ่าอ่าอ่านี่เคาะ
ประตูตึ๊ก พ่อน็อตอยู่ไหมครับ

ตามติดกับบันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะ น่ารักจริงๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะ